กีฬาต่อสู้อีกหนึ่งประเภทนะครับที่แฟนนั้นก็ชอบดูถ้าเกิดไปดูที่สนามนั่นก็คือยูโดนะครับ
ล่าสุดนั้นสมาคมนั้นก็มีการเรียกนักกีฬาที่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเข้ามาทำผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับนักกีฬาไทยนะครับ
ล่าสุดก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มาเล่นในกีฬาแห่งชาติแล้วก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับติดตามจากรายงานครับ
พวกเขาเพิ่งจะคว้าเหรียญทองให้กับตัวเองได้
เป็นครั้งแรกในกีฬาแห่งชาติครั้งนี้
ถือว่าเป็นสองนักกีฬาที่น่าจับตามอง
ของวงการยูโรไทยในอนาคต
โดยมาซายูกิเทราดะวัย ยี่สิบ ปี

ถึงการคว้าเหรียญรางวัลในโอลิปิกเกม
ซึ่งที่ผ่านมาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้ว
ให้กับทัพนักกีฬาไทยที่สิงคโปร์หนที่ผ่านมา
ส่วนกฎชกรวรศรีหะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
คว้าเหรียญทองในซีเกมผลล่าสุดได้เช่นกันเผยว่า
ตัวเขาเองมีคุณพ่อเป็นคนไทยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งปกติตัวเขาจะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
แต่ในอนาคตหากเรียนจบแล้วจะกลับมาอยู่กับคุณพ่อที่เมืองไทย
ซึ่งการที่เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยนั้น
คือต้องการสร้างความสุขให้กับคนไทย
เพราะที่ผ่านมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมานาน
จึงมีความตั้งใจจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของคุณพ่อให้ได้
จริงเราเราโดนติดต่อมาทางพ่อแม่เขานะครับ
เป็นรองแชมป์เยาวชนของจังหวัด
เป็นลูกครึ่งคือแม่เป็นไทยพ่อเป็นญี่ปุ่น
แล้วเรียนที่ซากุบะเรียนที่แหล่งของเพาะพันธุ์ยูโดโดยเฉพาะเลย
ส่วนกฎชกรนั้นคุณพ่อเป็นคนไทย แม่เป็นญี่ปุ่นนะครับ
ก็เป็นความบังเอิญอีกเช่นเดียวกัน
พอดีคุณพ่อเนี่ยเคยเป็นนักยูโดมาก่อนอยู่มหาลัยขอนแก่น
แล้วคุณแม่เนี่ยได้ทำการเป็นนักศึกษา แลกเปลี่ยนจากโตเกียวกับขอนแก่น
ก็ได้รู้จักแล้วก็รักคอชอบคอกัน
แล้วก็มีธิดาด้วยกันสามคนทั้งสามคนเล่นยูโดหมด
แล้วอยู่ในระดับต้นๆของจังหวัด
ซึ่งเราต้องยอมรับนะครับมันก็เป็นกำลังสำคัญของ นักกีฬาที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคต
นี่ถือว่าเป็นนักยูโดไทยที่น่าจับตามอง
ว่าพวกเขาจะสามารถสร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้วงการยูโรไทยได้หรือไม่
หลังจากนี้ต้องติดตามและให้กำลังใจสองนักยูโดลูกครึ่งสายเลือดและหัวใจคนไทยต่อไป
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน